สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ลมหนาวนั้นค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะครับทำเอาชาวเหนือชาวอีสานนั้นสั่นสะท้าน
ในขณะที่บริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้ก็ได้สัมผัสลมหนาวเต็มรูปแบบ
สภาพอากาศต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปติดตามสภาพอากาศกันนั้นเนี่ยนะครับ
มีหนึ่งปรากฏการณ์บนท้องฟ้าครับที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมได้ชมความสวยงามกัน นี่ก็คือการชมสิ่งที่เรียกว่า กาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะครับ
รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรจะสามารถที่จะมองเห็นได้อย่างไรนั้นมาติดตามกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดเดือนนี้เนี่ยนะครับทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับได้เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับที่สนใจในเรื่องของดาราศาสตร์รวมไปถึงความสวยงามของท้องฟ้า
ได้ชมปรากฏการณ์นี้กันพร้อมกันนะครับโดยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ
โดยเปิดเผยว่าการชมทางช้างเผือกนั้นจะสามารถชมได้ตั้งแต่ช่วงรุ่งเช้าเป็นต้นไปครับ
โดยจะสามารถที่จะมองเห็นแนวใจกลางทางช้างเผือกบริเวณขอบฟ้าทางทิศตะวันออก
ระหว่างกลุ่มดาวแมงป่องกับกลุ่มดาวคนยิงธนูตั้งแต่เวลาประมาณตีห้าครึ่งก่อนดวงอาทิตย์จะขึ้น
และหลังจากนี้เป็นต้นไปเราสามารถที่จะมองเห็นทางช้างเผือกได้ดีขึ้นเรื่อย
เนื่องจากแนวปะทะทางช้างเผือกจะโผล่พ้นขอบฟ้าเร็วขึ้นปรากฏอยู่สูงจากขอบฟ้ามากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยใจกลางทางช้างเผือกคือส่วนหนึ่งที่สว่างที่สุดของทางช้างเผือก
ประกอบไปด้วยวัตถุบนท้องฟ้ามากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นดาวเริกกระจุกดาวนะครับรวมทั้งเนบิวล่า
ซึ่งทางทางช้างเผือกเป็นวัตถุท้องฟ้าที่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามีความสวยงาม
โดยจะสามารถเห็นทางช้างเผือกพาดผ่านเป็นแนวยาวกลางท้องฟ้า
ตั้งแต่ทางทิศเหนือจรดทิศใต้นับว่าเป็นวัตถุทางท้องฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเมื่อเรามองจากโลกครับ
ซึ่งทางช้างเผือกในครั้งนี้หากฟ้าใสไร้เมฆในที่ที่ไม่มีแสงสว่างรบกวน
ก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ
ในระยะนี้ก็เหมาะกับการชมปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
เพราะว่าเมฆค่อนข้างน้อยจากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูง
แผลลงมาดูดกลืนความชื้นในท้องฟ้าออกไปจนเกือบหมด
จึงทำให้เมฆนั้นค่อนข้างที่จะบางตานะครับและจากการตรวจสอบ
วันนี้เมืองไทยของเรานั้นก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอย่างต่อเนื่อง
โดยเช้าวันนี้เองพบว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
มีการแผลลงมาเยอะที่สุด
จะสังเกตว่ามีการแผลลงมาไปจนถึงบริเวณทางตอนบนของประเทศมาเลเซีย
หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ช่วงสายวันนี้จะถอยร่นไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้
ที่ช่วงสายของวันอังคารก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะออกจากเมืองไทยของเรา
การว่าจะออกจากเมืองไทยของเราไปในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพุธ
หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
เข้ามาเยือนก็คือเป็นกระแสลมที่อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร
เป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่าสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
สังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานด้วยนะครับ
การที่คลื่นกระแสลมดังกล่าวพัดมาเนี่ยนะครับ
ก็สามารถให้จะเหนียวนำความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า
ถ้าหากความชื้นมากเพียงพอก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆแล้วก็เกิดฝนได้
แล้วก็จะถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยทั้งในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นต่อไปตลอดสัปดาห์นี้
ภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเป็นอย่างไร

สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
เช้าวันนี้ปกกลุ่มเกือบทุกพื้นที่นะครับตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ในขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิจากการตรวจสอบพบว่า
สูงสุดนั้นไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียต

สำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวในเทศกาลตรุษจีน

จะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวเริ่มกลับคืนมา

ในพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลาง
ส่วนบริเวณทางตอนบนภาคเหนือทุกพื้นที่
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวอยู่นะครับ
ส่วนวันพุธนะครับพื้นที่สีฟ้านั้นปกคลุมบางจุดเท่านั้น

และบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนี้ก็จะอุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ในขณะที่อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตามองก็คือ
เรื่องของสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ในระยะนี้มีข่าวอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว

คลื่นค่อนข้างสูงแล้วก็คลื่นซัดตามชายฝั่ง

ก็เกิดจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง

แน่นอนครับการที่แรงแบบนี้ก็จะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นนะครับ
โดยฝนส่วนใหญ่นั้นจะตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
สถานการณ์คลื่นนั้นก็จะเน้นในบริเวณฝั่งอ่าวไทย

ซึ่งเป็นกราฟิกที่แสดงบริเวณที่มีโอกาสเกิดคลื่น
โดยเราจำลองเป็นแถบสีต่าง
เพื่อให้ผู้ชมนั้นได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
สีเขียวสีเหลืองครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร

ฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจรดตอนล่างนะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นก็อยู่ห่างทะเลออกไป

บริเวณฝั่งอ่าวไทยนั้นยังคงต้องเจอกับคลื่นที่สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร
อย่างต่อเนื่องนะครับไปจนถึงช่วงบ่าย

ทะเลจะกลับมาสงบในช่วงประมาณห้าทุ่มนะครับ
ก่อนที่จะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้

ในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันชุมพร
แล้วก็บริเวณทางตอนล่างตั้งแต่บริเวณจังหวัดสงขลา
ปัตตานียาลานรัฐธิวาสนะครับต้องระวังสถานการณ์คลื่นด้วย
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องย้ำเตือนกัน
แล้วก็ต้องจับตาต่อไปนะครับจนถึงกลางสัปดาห์นี้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
ปิดท้ายกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ในระยะนี้เองจากการตรวจสอบ
วันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นวันที่อุณหภูมิลดต่ำที่สุด
คาดการณ์วันนี้ต่ำมาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียต
ขณะที่สูงสุดวันนี้เพียงแค่๒๙องศาเซลเซียตเท่านั้น
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังจากวันพุธเราจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ตอนกลางวันอากาศร้อนอุณหภูมิในช่วงเช้าหลังจากวันพุธเป็นต้นไป
จะอยู่ที่ประมาณ๒๓๒๔องศาเซลเซียต
สังเกตว่าท้องฟ้านั้นเมฆค่อนข้างเบาบาง
ดังนั้นใครที่อยากที่จะหนีลมหนาวไปสัมผัสแสงอุ่นจากดวงอาทิตย์
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียว
อาจจะทำให้ผิวไหม้เกลี่ยมรวมไปถึงอาจจะมีผลต่อผิวของเราได้ในอนาคต
นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในวันนี้

วันสุดท้ายของเทศกาลตรุษจีนแล้วก็ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขด้วยนะครับ
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป